คุณผู้ชมฮะไปกราบไหว้ขอพรเข้าวัดกันดีกว่า
พาลงใต้ไปสุราธานีไปที่วัดถ้ำคูหาครับ
คุณผู้ชมดูบรรยากาศนะลงใต้กันไปก็เยอะ
แล้วสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เขาก็มีเยอะแยะเหมือนกันนะครับ

คุณไปที่นี่คุณบางทีคุณไปสุราชคุณอย่าคิดว่าแค่จะไปเที่ยวทะ
ใช่คุณอย่าคิดว่าจะไปแค่ทะเลนะ
คุณอย่าคิดว่าจะไปแค่สมุยนะคุณลองไปที่อื่นดูบ้างนะ
แล้วคุณลองซื้อของฝากมาฝากเพื่อนดูบ้าง
อันนี้คุณกำลังจะบอกใคร คุณ
ผมก็เอามาแล้วกะละเมนะ
คุณเอากะละแมที่สมุยมาให้ดิฉันทั้งหมดเนี่ยจะเข้าปีที่สิบแล้ว
มันเป็นเอกลักษณ์แต่กลับมาที่เรื่องวัดของเราก่อนน้องใบตอง
คุณชิสาตามมาด้วยนะ ที่นี่ฮะวัดแห่งนี้มีพระพุทธรูปจำนวนมาก ไม่อยากคุยด้วย
ประดิษฐานอยู่ในถ้ำของภูเขาหินปูนมีทั้งพระนอนหรือพระพุทธรูปปางสายญาติ
เขาคาดว่ามีมาตั้งแต่สมัยเริ่มประวัติศาสตร์แล้วก็สมัยอายุทยาหรือว่าราวพันปีก็เป็นไปได้เหมือนกัน
นั่นคือสิ่งที่เขาเล่าขานกันมาแล้วเขาบอกว่ายังมีพระพุทธรูปอีกสององค์ที่อยู่บนผนังและเพดานของถ้ำ
ซึ่งเป็นศิลปะจามผสมธารวดีอายุเนี่ยราพุทธ ศตวรรษเอ่อทวา รวดีขออภัยครับตรงนู้นสังเกตไว้นะตรง
แล้วก็อายุเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหสักพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบห้า อุ้ยเรียกได้ว่า เก่าแก่อีกต่างหากคุณผู้ชมฮะ โอ้ เก่าแก่
แล้วเขาบอกว่าถ้าไปที่นี่นะโอ้โหบอกเลยนะมีรวมแล้วเนี่ยพระพุทธรูปนะห้าสิบเอ็ดองค์ได้อะ

ได้นะจะได้ทำให้เรามีสมาธิมีสติด้วยไง
เขาบอกที่นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดที่อยู่ในเส้นทางของการท่องเที่ยวเชิงศาสนาในอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราธานี
ก็เป็นวัดที่เก่าแก่ไงครับคุณผู้ชมครับ
และยังมีความสวยงามของพระพุทธรูปปางต่างที่บ่งบอกถึงอารยธรรมโบราณที่กรมศิลปากรได้ตรวจสอบ
และบันทึกเป็นโบราณสถานแห่งชาติ
เหล่าบรรดานนักท่องเที่ยวก็ต่างพากันมากราบไหว้ขอพรกันเยอะ
หลายคนมาบนบานสารกล่าวนู่นนี่นั่นกันด้วยนะ
และหลายคนก็ถือโอกาสไหนก็ไปเที่ยวสุราชเนอะ
กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนที่จะมาลุยงานกันต่อในปีใหม่นี้ครับ

เสริมสิริมงคลกันไปอย่างที่บอกแหละว่า
แต่ละจังหวัดเนี่ยเขาจะมีสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะคะ